ไปดูอีกหนึ่งดาราสาวที่มีความเกี่ยวข้องกับดีเจมะตูมค่ะ
เพราะว่าอย่างที่รู้กันแต้วนัทพรเขาได้มีการไลฟ์ขายของ
แต่ว่าหลังจากที่ดีเจมะตูมตรวจโควิดมาติดโควิด
เองก็ตรวจเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่พบเชื้อนะคะ

ตอนนี้เนี่ยแต้วนัทพรกักตัวตัวเองอยู่สองวันแล้วค่ะ
สภาพจิตใจคนกักตัวอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ
แต่แต้วเองดูท่าก็น่าจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้น่าจะรับมือได้อยู่
ไม่น่าห่วงจริงใช่ไหมเขาเรียกว่าเป็นธิดาโควิดไปแล้ว
เขาเรียกตัวเองไปแล้วนะสำหรับสาวแต้วนะ
สภาพจิตใจน่าจะโอเคอยู่เพราะว่าเธอเองเนี่ยก็อัปเดตให้แฟนได้ติดตาม
แล้วเมื่อวานนี้นะคะหลายคนได้เห็นภาพความหวานกันไป
เธอโพสต์ภาพดินเนอร์กับหวานใจ

พูดแบบนี้ไม่ต้องตกใจว่าอ้าวไหนบอกว่ากักตัวแล้วไปกินข้าวกันยังไง
เขานี่ video conference กันจ้า
อยู่คนละบ้านคนละที่เฟสไทม์กินข้าวกันไป

หลายคนที่เป็นห่วงสาวแต้วเห็นแล้วน่าจะสบายใจกันได้นะคะ
เพราะว่ากิจกรรมตอนกักตัวของแต้ว
ก็คือรับบทบาทเป็นนักร้อง
แดนเซอร์ก็มานะ นะคะก็เต้นกันแบบ โอ้เต้นยับเลย

แล้วก็อย่างเนี่ยคลิปล่าสุดเนี่ยแต้วออกกำลังกายค่ะ
เธอก็เขียนแคปชั่นแซวตัวเองเอาไว้บอกว่า

แล้วก็แท็กไปหาคุณแม่ด้วยคิดถึง
คืออยู่บ้านเดียวกันแหละแต่มันต้องแบบแบ่งสรรปันส่วนกันให้
ไม่ให้แต้วออกมาวุ่นวายกับใครนะคุณผู้ชมนะ
จากภาพออกกำลังกายอีกแต้วบอกอยู่นานก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
นี่ เป็นบ้าก่อนเป็นโควิดแล้ว

ไม่รู้ตกลงเราจะเป็นอะไรก่อนดีเป็นบ้าหรือเป็นโควิดกันดีนะฮะ
เอาเป็นว่าเราเห็นแล้วก็สบายใจอยู่ที่แต้วเองก็ทำหน้าที่ได้ดีกับ
ก็หวังว่าแต้วจะผ่านช่วงกักตัวสิบสี่วันนี้ไปได้ด้วยดี
จริงเชื่อว่าจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนแล้วผ่านไปได้แบบรวยด้วย
แล้วรอบนี้นี่น่าจะถล่มทลายด้วยเหมือนกัน
เขาเรียกได้ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคุณผู้ชมนะ
ก็ดูสาวแต้วเอาไว้ก็ต้องมีสติกันด้วยนะคะ